แม่ก็คือแม่จริงนะคะสำหรับคุณแม่ลูกเกดเมธินีค่ะ
ตอนนี้เนี่ยโอ้โหงานรุ่งเหมือนกันนะ
คือแม่ลูกเกดอยู่ในวงการบันเทิงมานานมากแล้ว
แล้วก็มีงานตลอดตลอดเลยเรื่อยมาเลยนะคะ
ช่วงที่เข้าสู่ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยยังไฟแรงอยู่เหมือนเดิม
ลุยงานแบบสุดพลังไม่แพ้ปีก่อนเลย
ทั้งละครรายการธุรกิจนะ
แล้วจริงเนี่ยพี่ลูกเกดบอกว่าที่ต้องทำงานหนักหักโหมขนาดนี้
เลยนะคุณนะแล้วก็อัปเดตเรื่องของสุขภาพตัวเองให้ฟังด้วยจ้า
ก็ประมาณนึงก็ตอนนี้ก็เคลียร์งานเก่า
งานเก่าก็มีละครที่ถ่ายอยู่นะคะ
เราก็กำลังจะเริ่มละครอีกเรื่องหนึ่ง
ไม่อยากให้รายได้แพ้ปีที่แล้ว
ลูกชายยังเรียนหนังสืออยู่ค่ะ
ค่าเทอมก็สูงพอสมควรค่ะ

ไม่ก็แค่อยากจะมีเวลาให้กับลูกมากกว่านี้
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าลูกก็เข้าใจ

เราก็ยังปลีกเวลาหาเวลาให้เขาได้อยู่
โอเคค่ะตอนนี้ก็หันเริ่มหันมาวิ่งค่ะ
ก็ได้ออกกำลังกายแล้วก็มีเวลาคิดแล้วก็
แล้วก็ผ่อนคลายก็เลยรู้สึกดีค่ะ

ตอนนี้ทำงานหนักหน่อยลูกกำลังอยู่ในช่วงกำลังเรียน
เออใช้เงินเยอะด้วยนะคะค่าเทอมนะคะ